ศรีสะเกดนะครับผัวร่ำไห้เลยแจ้งความว่าเมียหายติดต่อไม่ได้ฮะ
เมียเนี่ยเป็นครูด้วยนะแล้วก็เชื่อว่าโดนชายอื่นหลอกนะครับ
ครอบครัวตอนนี้เป็นห่วงเหลือเกินนะฮะคุณผู้ชมฮะดูกันซะหน่อยนะครับ
เพราะว่าตอนนี้ทางตำรวจก็พยายามที่จะตามหาแล้วก็ต้องตรวจสอบจากกล้องวงจรปิด

นี่ฮะได้เบาะแสจากกล้องวงจรปิดมาแค่ส่วนเดียวแค่นี้นะฮะ
เป็นกล้องวงจรปิดของร้านค้าภายในหมู่บ้านโนนหนองสิมที่ตำบลเขินอำเภอน้ำเกลี้ยงจังหวัดศรีสะเกษ
จับภาพได้ช่วงเวลาสักประมาณ สิบโมงห้าสิบเอ็ด นาทีตั้งแต่วันที่ สอง มิถุนายนนะครับ
รถแท็กซี่เหลืองน้ำเงินคันนี้ขับเข้ามาในหมู่บ้านสักพักก็ขับออกไป
เป็นเบาะแสที่เชื่อว่าตัวของครูตัวของเมียของพี่คนนึงเขาหายไปเพราะขึ้นรถแท็กซี่คันนี้ไปนะครับ
เรื่องราวมันเกิดขึ้นเมื่อสามีคนหนึ่งนะฮะออกมาตามหานางวิไลลักษณ์คำศรีเมืองหรือว่าครูอ้อยอายุ สี่สิบเจ็ด ปี
ซึ่งเป็นครูพี่เลี้ยงนะครับอยู่ที่ศูนย์พัฒนาเด็กเล็กที่อำเภอน้ำเกลี้ยง
หายตัวไปตั้งแต่วันที่สองมิถุนายนตอนนี้ก็ร่วมยี่สิบกว่าวันแล้วนะครับ
แล้วก็ทางครอบครัวทางสามีเนี่ยขอให้ทางตำรวจช่วยหน่อยนะครับ
มันเป็นข้อมูลตรงกันกับที่เพื่อนร่วมงานของครูอ้อยให้ข้อมูล
ครูอ้อยบอกว่าจะไปหาหมอที่โรงพยาบาล
และมีคนขับรถแท็กซี่มารับตัวครูอ้อยไป
ก่อนหน้านั้นครูอ้อยเล่าให้ฟังบอกว่ามีผู้ชายคนหนึ่ง
เห็นโพสต์ไลฟ์สดขายของแล้วก็ได้ติดต่อมาขอเป็นเพื่อน
แล้วบอกว่าจะให้เงินเลยนะสี่ล้านบาทในการดูแลครูอ้อยเลย
ดูแลครูแบบดีเลยนะครับแต่ให้มารับเงินที่ตัวเมืองศรีสเกต
ทีนี้เพื่อนร่วมงานก็ยังบอกครูอ้อยครูอ้อยไม่น่าไปเชื่อเขานะ
อาจจะถูกหลอกลวงนะ แล้วครูอ้อยก็หายไปนับตั้งแต่นั้นนะครับ
ขณะที่สามีของครูอ้อยก็คือนายรินรงคำศรีเมืองบอกว่า
เนี่ยผมเป็นห่วงเมียผมมากนะครับน้องสาวของเมียผมอะ
โทรติดต่อเมียผมปลายสายกลายเป็นว่าผู้ชายรับ
และบอกว่าอยู่ที่อำเภอสัตหีบจังหวัดชมบุรีแล้ว
แล้วก็บอกว่าเมียผมฝากบอกผมว่าเธอตัดสินใจในการเลือกทางของตัวเองแล้ว
และทีนี้ตัวฝ่ายชายใหม่คนนู้นน่ะ อืม
เขาจะเลี้ยงดูเป็นอย่างดี ครอบครัวไม่เชื่อนะครอบครัวของครูอ้อยก็ไม่เชื่อนะ
น้องสาวเองยังบอกว่าพี่พี่จะไปเชื่อผู้ชายแบบนั้นได้ไง
เพิ่งเจอนะแล้วก็เจอกันในโพสต์ในอะไรต่างด้วยนะครับ
ความคืบหน้าของคดีนี้นะฮะทางด้านภูมิกับสพน้ำเกลี้ยงเนี่ย
เปิดเผยว่าจากการสืบสวนเชื่อว่าครูอ้อยก็น่าจะไปอยู่กับชายที่รู้จักกันในเฟซบุ๊กนั่นแหละ
ไม่น่าจะเกิดอันตรายอะไรขึ้นกับครูอ้อยนะครับคงจะหลงไปเชื่อคำพูดของผู้ชายมากกว่า
แต่อย่างไรก็ตามตำรวจจะได้เร่งสืบสวนติดตามครูอ้อยนะฮะโดยด่วนเลย
ให้รู้ว่าเป็นตายร้ายดีอย่างไรนะครับเพราะว่าสามีของครูอ้อยบอกว่า
ถ้าเธอไปได้ดี ก็ไปเถอะไม่เป็นไรเดี๋ยวจะเลี้ยงดูลูกอะไรเอง อืม
แต่ถ้าเธอไปแล้วไม่ได้ดีหรือถูกหลอกกลับมาซบอกผมได้
นี่สามีเขาเป็นห่วงมากนะฮะ